มาดูข่าวสลดรับวันสงกราน
เรื่องของการพาญาติพี่น้องเนี่ย
ไปเที่ยวตามที่ต่างแล้วก็ไปเล่นน้ำกันนะครับ
คือมีครอบครัวหนึ่งเขาเดินทางไปที่

ไปกันแปดคนมีผู้ใหญ่สี่คนแล้วก็มีเด็กสี่คน
แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์เด็กจมน้ำ
และหลังจากนั้นผู้ใหญ่ก็กระโดดน้ำกันลงไปช่วย
จนเกิดเป็นเหตุนี้ครับว่าสองสาวฮีโร่กระโดดน้ำช่วยลูกและสามี
ตัวเองนั้นเสียชีวิตทั้งสองคนนะครับ
แต่ว่าลูกและสามีรอดปลอดภัยมาได้
แต่ตัวผู้หญิงซึ่งคนหนึ่งเป็นแม่คนหนึ่งเป็นภรรยาเสียชีวิตจมน้ำทั้งคู่นะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพของนางสิริยมจินาบรักษ์วัย สี่สิบเอ็ด ปี
และนางสาวสุดใจพันธ์สิริวัยสามสิบห้าปี
สองสาวใจเด็ดที่จมน้ำเสียชีวิตบริเวณวังมัชชาแม่น้ำชี
บ้านกุฎเกษียณตำบลเขื่องในอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี
นำส่งโรงพยาบาลเคืองในเพื่อชนะสูตรศพนะครับ
โดยเป็นเหตุการณ์เศร้าสลดรับปีใหม่เกิดขึ้นเมื่อเช้าของวานนี้นะครับ
ซึ่งนายชัยยันจินาบรักษ์อายุ สามสิบสี่ ปีสามีของนางสิริยม
เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังนะครับ
บอกว่าวันที่ สิบสาม เมษายนคือวันสงกราน
ก็พาญาติพาครอบครัวรวมทั้งสิ้นแปดคนโดยเป็นผู้ใหญ่สี่คน
แล้วก็เด็กสี่คนไปนั่งเล่นน้ำกันบริเวณวังมัชชาแม่น้ำฉี่
หลังจากที่ครอบครัวของเขาเดินทางมาจากจังหวัดพิศนุโลกนะ
เพื่อมาเยี่ยมญาติฝ่ายภรรยาที่ตำบลเขื่องในที่อุบลราชธานี

แล้วก็ไปแต่เช้าเลยไปที่วังมัชชาแม่น้ำชี
เพื่อจะไปเล่นน้ำคลายร้อนกันรับเทศกาลสงกราน
ก็จะมีความสุขกันในครอบครัวนะครับ
ปรากฏว่าในขณะที่เด็กลงไปเล่นน้ำ
เด็กชายเก๋วัยสิบสามปีซึ่งเป็นหลานชายของนายชัยยันเนี่ยนะฮะ
ลงไปเล่นน้ำแล้วก็พลัดออกไปไกลจากฝั่งประมาณหกเมตร
ก่อนที่จะมีลักษณะคล้ายกับเด็กจะจมน้ำ
ตัวนายชายันเองก็พยายามกระโดดลงไปช่วยเด็กชายเก๋
แล้วก็พยายามดันเด็กชายเก๋เข้าฝั่งแต่ไม่เป็นผล
เด็กชายเก๋ถูกกระแสน้ำพัดออกมาห่างจากฝั่งขึ้นไปเรื่อย
และตัวเขาเองนะตัวนายชัยยันเองนะฮะก็เหมือนว่าจะหมดแรงเหมือนกัน
ปรากฏว่านางสาวสุดใจซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายเก๋นะ
ซึ่งนางสาวสุดใจเธอตั้งท้องได้เจ็ดเดือนด้วยนะครับ
ตัดสินใจกระโดดลงน้ำเพื่อมาช่วยลูกชายของเธอเอง
สามารถที่จะดันลูกชายของเธอเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
แต่นางสาวสุดใจนี่แหละฮะหมดแรงจมหายไปต่อหน้าต่อตา
ขณะที่นายชายันเองก็กำลังอยู่ในน้ำอยู่เลยนะ
ตอนนั้นเขาอยู่กลางน้ำเขาตะเกียกตะกายเหมือนกัน

เห็นหลานขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
แต่เห็นแม่ของหลานจมน้ำลงไปแล้ว

ปรากฏว่านางสิริยมซึ่งเป็นภรรยาของเขาเองเนี่ย
ตัดสินใจกระโดดลงมาช่วยผู้ชาย
ระหว่างที่นางสิริยมกำลังดันให้ตัวสามีเนี่ย
เข้าฝั่งเข้าฝั่งให้ได้
สุดท้ายตัวสามีขึ้นฝั่งได้
แต่นางสิริยมภรรยากลับตกร่องน้ำลึกจนหมดแรง
แล้วก็ปล่อยมือให้ฝ่ายสามีเนี่ย
ว่ายน้ำเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
แต่สุดท้ายตัวสามีพยายามจะรั้งมือของภรรยาไว้นะ
แต่ก็สายไปแล้วรั้งมือกันไม่ไหว

และภรรยาของเขาก็จมน้ำหายลงไป
เป็นรายที่สองของครอบครัวนะครับ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านใกล้เคียงได้ช่วยกันค้นหา
พบร่างของนางสาวสุดใจ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปถึงประมาณ สามสิบ เมตร
ส่วนนางสิริยมจมอยู่ในจุดเกิดเหตุครับ
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ไม่เป็นผล
ตำรวจก็ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุในลำน้ำชี

พื้นดินสูงต่ำไม่เท่ากันนะใต้น้ำ
สันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
หมดแรงที่จะต่อสู้กับกระแสน้ำไม่ไหว
หลังจากที่พยายามช่วยเด็ก
แล้วก็ช่วยผู้ชายขึ้นฝั่งได้

จมน้ำเสียชีวิตครับ

ผู้หญิงใจเด็ดกระโดดลงไปช่วยสามี

แต่ท้ายที่สุดตัวเองไม่รอด
เสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ